คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดระยอง
คือเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะตำรวจสภ.ปลวกแดงจังหวัดระยองได้รับแจ้งนะคะ
ว่ามีบ้านหลังหนึ่งมีผู้เสียชีวิตอยู่ในบ้าน
เพราะว่าเขาก็ได้กลิ่นโชยออกมาจากบ้านหลังนี้
ตำรวจก็ไปตรวจสอบปรากฏว่าไปพบศพสามีภรรยานอนเสียชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้นะคะ
ตอนที่ไปพบศพเนี่ยคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วอย่างน้อยคือสามวัน
น่าจะทะเลาะกัน จนฆ่ากันตายคาดว่าเป็นเรื่องของความหึงหวงนะคะ ค่ะ
เนี่ยค่ะบ้านหลังเนี้ยคุณผู้ชมค่ะตำรวจเข้าไปตรวจสอบนะคะ
บ้านเลขที่ สี่หกเก้าทับสองสอง หมู่สาม ตำบลแม่น้ำคูอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
ทางผู้กำกับสพปลวกแดงทางรองผู้กำกับสอบสวนสพปลวกแดงก็ไป
แพทย์เวรโรงพยาบาลปลวกแดงก็ไปเจ้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ต้องไปตรวจสอบด้วย
ตำรวจก็กันไม่ให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในบ้าน
ทีนี้ค่ะ ศพของผู้เสียชีวิตสองศพอยู่ในนี้ชายหนึ่งหญิงหนึ่ง
ในห้องนอนค่ะห้องซ้ายมือศพของฝ่ายชาย
นายวรวุฒิชัยชาติอายุสามสิบห้านะคะทำงานอยู่โรงงานผลิต

สภาพศพของนายวรวุฒิเนี่ยค่ะ นอนคว่ำหน้าอยู่บนเตียง
หน้าอกด้านซ้ายมีรอยกระสุนปืนลูกซองหนึ่งนัดนะคะ
อันนี้คือศพของฝ่ายชายนะคะ ห่างออกไปสองเมตรบนพื้นห้องนอน
เจอศพของผู้หญิงค่ะ นางสาวจิตราโนนเวียงแกอายุ
ทำงานโรงงานผลิตยางรถยนต์ในนิคมอมตะซิตี้ปลวกแดง
สภาพศพคือนอนคว่ำหน้ามีแผลที่หน้าอกด้านซ้ายนะคะ
โดนยิงนัดหนึ่งอะค่ะ แล้วตำรวจก็เจอปืนลูกซองสั้น
แบบไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกอยู่บนเตียงนอน
ก็เก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะคะนี่นะคะสามีภรรยาสองศพ
อยู่ในบ้านหลังนี้คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวัน
นายเมธีนนเวียงแก่อายุสามสิบหกปีเป็นพี่ชายของนางสาวจิตรา
แล้วก็พักอยู่ที่บ้านหลังที่เกิดเหตุแต่อยู่ถัดไปอีกห้องหนึ่ง
คนนี้ค่ะเสื้อสีเหลืองคนนี้เขาบอกว่าเขาเนี่ยนะ
ก็กินข้าวกับน้องสาวครั้งสุดท้ายช่วงเย็นวันที่สิบเมษายน
หลังจากนั้นไม่ได้เจอน้องสาวอีกเลยนะคะส่วนน้องเขยก็คือประมาณเจ็ดโมงเช้า
สิบเอ็ด เมษายนเนี่ยขับรถกระบะเชฟโรเลตโคโรลาโดแคปสีขาว
ทะเบียนสองทพดชดหนึ่งสองสองสี่กรุงเทพมาจอดหน้าบ้าน
แล้วเข้าไปในบ้าน จากนั้นได้ยินเสียงดังโครมค่ะ
ก็เปิดประตูไปดู เห็นนายวรวุฒิใช้เท้าถีบประตูห้องหลายรอบ
แล้วก็เข้าไปในห้องนอน แล้วก็ปิดประตูเลยนะคะ
จากนั้นเนี่ยได้ยินเสียงดังแบบตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งแต่ไม่รู้ว่าเสียงอะไร
แล้วเสียงมันเงียบไปจนวันนี้บ่ายโมง
ตัวนายเมธีบอกว่าแปลกใจมากเลย
เขยกับน้องสาวหายไปในห้องตั้งแต่เช้าสิบเอ็ดเมษายน
แล้วก็มีเสียงตึงตังตึงตังแล้วเงียบไปแล้วไม่ออกมาอีกเลย
แล้วก็มีกลิ่นเหม็นคล้ายกลิ่นขยะโชยออกมา
เขาก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะมันแปลกแล้วมันไม่ใช่แล้ว
ก็เลยแจ้งกู้ภัยให้มาตรวจสอบนะคะกู้ภัยพังประตูเข้าไปโอ้โห
น้องสาวกับน้องเขยกลายเป็นศพไปแล้วทั้งคู่ค่ะ
นายเมธีบอกว่าคือทั้งคู่เนี่ยเขาทะเลาะกันนะ
ช่วงเย็นห้ามีนาคม ทั้งคู่กลับมาจากทำงาน
ถึงบ้านปุ๊บทะเลาะกันปั๊บคือทะเลาะกันตั้งแต่หน้าบ้าน
นายวรวุฒิเนี่ยโยนหมวกกันน็อกทิ้งเลยอะค่ะ
นายเมธีบอกว่าก็ถามว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรไม่อายชาวบ้านหรือไง
แล้วเขาก็เดินเข้าห้องของเขาไป นายวรวุฒิหยิบมีดนะคะ
วิ่งมาฟันนะคะ โดนหูซ้ายของนายเมธีด้วยนายเมธีบอก
แผลเนี่ยลึกเลยก็นำส่งโรงพยาบาลปลวกแดง
เดี๋ยวลองฟังเสียงนายเมธีดูนะคะ เขามาหากันตอนเช้าครับ
เขาก็เลยไม่อยากให้มีเรื่องออกมา ทีนี้เขาก็เลย

แล้วคุณอยู่ตรงไหนตอนเกิดเหตุ อะไรนะครับ

แล้วเขาทะเลาะกันอย่างยังไงครับ
เสียงประตูแล้วดังแล้วทีนี้ผมก็นอนฟัง
เสียงอยู่มันก็ไม่มีเสียงอะไรต่อ เมื่อไหร่ครับเนี่ยเหตุเกิดเมื่อไหร่

ตอนเขามานะตอนตอนน้องเคยมา

คุณผู้ชมคะทางตำรวจและแพทย์เวร
โรงพยาบาลปลวกแดงก็มีการชนะสูตรพลิกศพ

แล้วก็นำออกมาไปชนะสูตรอีกรอบหนึ่งที่โรงพยาบาลระยอง
แล้วก็ต้องเข้าไปเก็บหลักฐานในห้องที่เกิดเหตุนะคะ
ทั้งเรื่องของอาวุธปืนทั้งเรื่องของสิ่งของที่อยู่ในห้อง
คือเจ้าหน้าที่บอกว่าคือที่เจอเป็นปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์ใช่ไหมคะ
เหมือนกับเจออยู่ตรงจุดที่พบศพ
นะคะเจ้าหน้าที่ก็เก็บใส่ถุงพลาสติกเอาไปตรวจสอบอะไรให้หมดทุกอย่าง

แล้วก็ดูลักษณะการเกิดเหตุว่ามันเกิดอะไร
เมืองต้นตำรวจยังไม่บอกนะคะว่าสาเหตุของการเสียชีวิตของทั้งคู่นี้คืออะไร
แต่ก็คาดว่าอาจจะทะเลาะกันแล้วก็จนสุดท้ายมาเกิดเรื่องเศร้าแบบนี้เสียชีวิตทั้งคู่